ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้ที่มีคนร้ายที่เป็นชายบุกเดี่ยวไปใช้ปืนจี้ชิงทองจากร้านทองแถวคูบอนเนี่ยนะฮะวันนี้จับได้แล้วนะครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเนี่ยจับภาพไว้ได้นะครับนี่ฮะห้างทองเยาวราชปากซอยคูบอนนี่นะฮะ ซอยคูบอนสองนะครับถนนคูบอนแขวงค่ะ รามอินทราเขตคันนายาวกรุงเทพ ผู้ชายคนนี้เมื่อวานนี้ครับ เข้ามาเนี่ย ทำทีเหมือนขอดูทองเลือกดูทองแล้วใช้ปืน
นี่ฮะ เอาไปเลย นี่ฮะแล้วก็ออกไปนะครับ สอนอคันนายาวันนี้ตามไปรวบตัวได้แล้วนะครับนายสุภวิทย์ขันธทัศน์อายุยี่สิบสองปี
ที่ใช้ปืนมาจี้ชิงทองแล้วได้ทองไปเป็นน้ำหนักทองเนี่ยสามบาทนะครับ วันนี้นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักแถววัชรพล
ช่วงเที่ยงเที่ยงที่ผ่านมานี่ฮะ ก็ใช้เวลาทำแผนอยู่สักสิบห้านาทีนะครับ
นายสุภวิทย์เนี่ยบอกว่าก่อนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์มานะมาจอดที่ซอยคูบอนซอยหก
แล้วก็เดินไปในร้านทองซึ่งอยู่แถวคูบอลซอยสองซอยสาม
เข้าไปในร้านก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ข่มขู่พนักงานให้เอาทองคำมาให้
ก็ได้ทองไปน้ำหนักสามบาทนะครับก็หลบหนีไป
ก่อนจะหลบหนีไปเนี่ยนายสุภวิทย์อ้างว่าวิ่งเข้าไปในซอยคูบอลสี่แยกหนึ่งก่อน
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะฮะ เอาเสื้อผ้าที่ใส่เข้ามาก่อเหตุที่ร้านเนี่ย
เอาไปทิ้งในถังขยะในซอยคูบอนสี่แยกหนึ่ง แล้วปีนข้ามกำแพงไปยังซอยหก
ค่ะ เพราะว่าจอดจักรยานยนต์อยู่ที่ซอยหก จากนั้นเอาทองที่ได้มาเนี่ยไปแบ่งขายนะฮะ
ได้ไปสามเส้นเส้นละหนึ่งบาทน้ำหนักรวมเนี่ยสามบาท
ไปแบ่งขายตามร้านต่างๆร้านละเส้นได้เงินมารวมแปดหมื่นสี่
เอาไปใช้หนี้ห้าหมื่นที่เหลือเนี่ยเก็บเอาไว้ใช้
แต่วันนี้เนี่ยถูกจับได้ก่อนนะฮะปืนที่ใช้ก่อเหตุเขาบอกเป็นปืนบีบีกัน
ไม่ใช่ปืนจริง แต่ช่วงนั้นพนักงานเขาก็ต้องแบบแหมใช่ไหม
ใครจะไปรู้ว่าปืนจริงปืนปลอมก็ต้องถูกต้องแล้วนะฮะ
เอาความปลอดภัยไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวตำรวจก็ตามจับได้ ใช่ค่ะ
สุดท้ายก็ตามจับได้นะครับทำแผนเสร็จก็นำไปดำเนินคดีเพิ่มเติม
แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแล้วก็ส่งฝากขังนะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพแล้วฮะ หลักฐานก็ชัดเจนทำแผนเรียบร้อย นี่ อืม ค่ะ